เริ่มต้นกันที่บ่าวสาวป้ายแดงโดมและเมธันนะคะ
เมื่อวานนี้จูงมือกันเข้าพิธีฉลองมงคลสมรสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
พร้อมกับแขกเรือที่เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับข้างเลยทีเดียวนะคะ
ซึ่งต้องบอกว่าโดมและเมธันเนี่ยเขามาในโชว์น่ารัก
หลังจากนั้นค่ะโดมและเมธันก็ควงกันเปิดใจกับสื่อนะคะว่าทีมงานในวันนี้เนี่ยก็คือ
จากนี้ค่ะยังเปิดเผยเรื่องทายาทและการจดทะเบียนสมรสนะคะว่าขอให้รอก่อน
และให้คำมั่นสัญญาแก่กันและกันแบบน่ารักต่อสื่อจะน่ารักขนาดไหนไปฟังค่ะ
เรามาจากคนละที่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเนาะเหมือนดาวที่มันในฟ้ามันมีไม่รู้กี่ กี่หมื่นล้านดวงแต่ว่า วันหนึ่งผมก็เจอดาวดวงที่มันสว่างขึ้นมากว่าทุกดวงอะส่องแสงสว่าง
ให้ผมอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า ก็คือเหมือนกับเมทัลที่แบบเออเรารู้จักกันแล้วเราก็มีแต่ความสุขเราดูแลกันให้ดีแล้วก็มีความรู้สึกที่ดีแบบ
นี้ต่อไปเรื่อยๆก็พอแล้ว

ผมอยากมีแต่ว่าน้องกำลังทำงานหลายอย่างอยู่
ซึ่งก็ก็คงต้องรอให้ครบก่อน ก็รอ
สักปีหนึ่งครับ เออ ใช่อยากลองธรรมชาติ หนูว่าน่าจะเป็นธรรมชาติ นะคะ แต่จริงๆเราชอบผู้หญิงกันชอบผู้หญิงเนาะ ผมชอบลูกผู้หญิง ผมรักผู้หญิงคนนี้ครับ แล้วก็จะดูแลให้ดี รักพี่โดมมากค่ะ โอ้ยน่า
รักอะสวีทสวีทกันตั้งแต่

ตาร้อนกันเลยนะเมื่อคืนนี้เนี่ยมีคนดังในวงการ
บันเทิงมาร่วมงานกันเยอะแยะเลยนะคะอย่างนักร้องตัวพ่อตัวแม่เนี่ยมากันเพียบ
เลยนะพี่ปูแบ็คเฮดก็มานะคะนี่ชิน

พลิ้วเลยพี่เจมส์นี่ในยุคเก้าศูนย์

ข่าวหลุดออกมาว่าพลอยเชอร์มานเนี่ยเป็นคนที่รับช่อดอกไม้ได้

คนที่รับช่อดอกไม้ได้เนี่ยคือสาว
คือเป็นเพื่อนนอกวงการของเมธันนะคะไม่ใช่คุณ
พลอยเชอร์มานแต่อย่างใดแต่เมื่อวานนี้เราได้เห็นช็อตประทับใจที่หลายคนเนี่ยชื่นชม
คือเป็นภาพน่ารักที่พลอยเนี่ยร่วมเฟรมระหว่างเมทันกับโดมนะคะ
ร่วมแสดงความยินดีด้วยซึ่งก็ทำให้เห็นว่าถึงแม้ว่าโดมกับพลอยจะเลิกกันไปแต่ว่า
ความเป็นเพื่อนมิตรภาพดีเนี่ยมันยังคงอยู่นะ
ก็ยังไปยินดีด้วยกันได้ไม่เห็นเป็นไรเลยนะ คะ ใช่ ค่ะ
เมื่อวานเมทันก็สวยเชียวนะ แล้วก็บอกว่าขอบคุณเสียงเพลงเสียงดนตรีนะที่ทำให้เราสองคนมารักกัน
โหโรแมนติกสุดคุณผู้ชมค่ะ